จากยาที่คนหวังว่ามันจะเป็นยารักษาโรคให้หายขาด
มันกลายเป็นแค่ยาบรรเทาอาการ
รัฐบาลมองไม่เห็นเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เสียงคน จากภายนอก ที่ ตักเตือนติติง
บางทีมันเป็นเสียงที่ไม่สนอหู
โปรดติดตามตอนต่อไป